ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกว่า โฟกัสไปที่หมาแล้วโฟกัสที่ป้ายทะเบียนรถด้วยนะคะ ความน่ารักระหว่างหมากับคนค่ะเจ้าของหมาเนี่ยไปที่ไหนหมาเนี่ยมันก็ตามไปด้วยตลอดกระเตงกระเตงกันไปแบบนี้ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมน่ารักไหม มันเป็นหมาแสนรู้มากๆคนที่พบเห็นก็จะรักก็จะเอ็นดูมันนะคะเดี๋ยวบอก

ก็จะมารับเจ้าฟุ้งฟริ้งที่บ้านญาติแล้วพาซื้ออาหารกลับไปที่บ้านพักทีนี้ความรักความผูกพันระหว่างคนกับหมาเนี่ยแน่นอนคุณผู้ชมคะใครเห็นใครก็ประทับใจแล้วคุณอมรรัตน์เนี่ยนะ อมรฤทธิ์ค่ะพูดทิ้งท้ายไว้น่าสนใจเป็นประโยคทีเด็ดเลยบอกว่ามีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนเป็นหมา เอืม อันนี้ก็ดี ออ